คุณผู้ชมปัญหาของยาเสพติดเนี่ย
มันร้ายกว่าที่เราคิดเยอะมากนะคะ

แม่คนนึงที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
แล้วรักลูกสาวมากดูแลธนุถนอมอย่างดี

ปาดคอลูกตายคามือค่ะ

ในหมู่บ้านชนเผ่าลาหูในตำบล

น้องถูกปาดคอด้วยอาวุธมีด
ใกล้กันมีมีดดายาเปื้อนเลือดตกอยู่ค่ะเป็นอาวุธสังหาร
คนก่อเหตุคือแม่แท้ของน้องเองแม่อายุยี่สิบแปดปี
พอก่อเหตุเสร็จก็เดินไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ที่ตู้ยามผาหง
ญาติคนก่อเหตุบอกว่าแม่เด็กป่วยจิตเวท
ถ้าขาดยาจะไม่พูดกับใครเลยจะมีอาการกระวนกระวายเดินไปเดินมา
เข้าออกรักษาที่โรงพยาบาลสวนปรุงมาก็หลายครั้ง
แต่ช่วงหลังเนี่ยเหมือนจะเครียดบ่อยเพราะว่าคนแม่เนี่ยตกงานด้วยไม่มีเงินใช้ด้วย
แล้วตอนก่อเหตุคิดว่าลูกอาจจะร้องไห้งอแงกวนเลยตัดสินใจก่อเหตุ
เราส่งคุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยก็เห็นว่าญาติญาตินำศพของน้องผู้หญิงมาทำพิธีตามหลักชนเผ่าลาหูไปเรียบร้อยแล้ว
ได้คุยกับคุณยายของน้องค่ะยายของน้องก็คือแม่ของผู้ก่อเหตุนะคะ
คือยายเนี่ยแกสื่อสารภาษาไทยไม่ได้ก็ให้ในตานที่เป็นญาติกันมาเป็นล่ามให้
คุณยายเล่าแบบนี้ตอนเกิดเหตุประมาณสักหกโมงเย็น
ยายกำลังทำกับข้าวอยู่หลังบ้านยายบอกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
จนกระทั่งเดินเข้ามาในบ้านจะพาหลานไปอาบน้ำโอ้โห หลานนอนจมกองเลือดโดนปาดคอไปแล้วค่ะ
แล้วก็เห็นลูกสาวเดินออกจากบ้านไปจนกระทั่งชาวบ้านมาบอกว่าลูกสาวถูกตำรวจจับ
เธอบอกว่าเธอเสียใจมากที่ลูกสาวฆ่าหลาน รู้ว่าลูกป่วยจิตเวช
แล้วก็พาไปรักษาอาการทางประสาทมาตลอดซึ่งตลอดระยะเวลาที่ป่วย
ลูกสาวไม่เคยทำร้ายลูกของตัวเองเลย
อุตส่าห์พาลูกสาวเธอไปรักษาทั้งที่โรงพยาบาลในท้องที่ก็ดี
โรงพยาบาลสวนปรุงในตัวเมืองเชียงใหม่ก็ดี
ถามว่าแล้วอยู่ทำไมเขาถึงมีอาการเป็นผู้ป่วยทางจิตเวทได้
ยายบอกว่าลูกแม่เสพยา พอดีจะเอาหลานไปไปซักผ้าจะไปอาบน้ำ เราจะเอาหลานออกมา
กินยาเนี่ยกินยาตัวประสาทเนี่ยคือว่าเป็นส่วนปรุง

ขาด
คุยกับนางมะลิน้องสะพ้ายที่บ้านอยู่ใกล้กัน
บอกว่าตอนเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหมือนกัน
และอาการของแม่เด็กคนเกาะเหตุ
ก็ดูปกติคือไม่ได้โวยวายอารวาสหรือคลุ้มคลั่งอะไร
มารู้อีกทีนึงตอนได้ยินเสียงยายของเด็ก
กรี๊ดลั่นบ้านก็เลยรีบวิ่งไปดูถึงเห็นว่าอ้าว

แล้วก็เห็นว่าแม่เด็กเดินไปหน้าหมู่บ้านแล้วก็ถูกตำรวจจับ
ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นการเดินออกไปมอบตัวด้วยตัวเอง
เขาร้องแล้วก็คือมาดูมาเจอสภาพน้องแบบนี้
เคยตีนแต่ตอนที่แม่ไม่อยู่
แล้วก็แม่ร้องไห้เวลาแม่ไปทำงาน
เรื่องนี้ที่มันเศร้ามากคือเพื่อนบ้านนะคะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
คนก่อเหตุเป็นคนที่รักลูกสาวมาก
ซื้อขนมป้อนข้าวป้อนน้ำดูแลตลอด
และไม่เคยมีพฤติกรรมทำร้ายลูกเลยแม้จะป่วยทางจิตเวชแต่ก็พูดคุยได้ตามปกติ
ชาวบ้านบอกว่าคือผู้ต้องหาเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวครับ
ช่วงนั้นเนี่ยเขาไปทำงานที่ร้านอาหารในอำเภอเชียงดาว
พอมันมีช่วงโควิดก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้านครับ
แล้วตั้งท้องกลับมาด้วยก็ไม่รู้ว่าพ่อเด็กคือใคร
แต่ตั้งแต่คลอดมาเลี้ยงดูลูกมาจนอายุสองขวบรักดูแล
แล้วก็ธนุถนอมลูกสาวคนนี้เป็นอย่างดีไม่คิดเลยจริงว่า

ไม่ได้ยินเสียงค่ะ ไม่ได้ยินค่ะ ไม่ได้ยินเสียง แล้วมาได้ยินอีกที
ยายมันร้องไห้อะ ร้องอย่างดังเลยว่าโอ๊ยทำไมทำอย่างนี้ เขาร้องยังไง
อย่างนี้ไม่เคยคิดค่ะเพราะว่าเขาก็รักลูกอยู่
อุ้มไปอุ้มมาซื้อขนมให้กินอยู่ค่ะ พูดคุยได้ปกติอยู่ค่ะ
พูดรู้เรื่องอยู่ เมืองต้นตำรวจก็ตั้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นนะคะ
ซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
พรุ่งนี้จะเตรียมตัวฝากขังศาลจังหวัดฝางค่ะ ครับ